ช่วงนี้หลายพื้นที่เข้าสู่ช่วงฤดูการของการเก็บเกี่ยว
เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยว ใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ลองได้แค่นี้จริง เกี่ยวข้าว
งั้นไปดูประเพณีแล้วก็ไปดูติ๊กต๊อกคนนี้
เกี่ยวกับเรื่องของการเกี่ยวข้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับเจ้าตัวนี้ด้วยล่ะครับ
ครับเป็นโศกหมานนะครับเด้อนี่เด้อหมานเด้อหมานเด้อ อุ้ยโศกหมานโศกหมาน เนาะบัด เบิ่งเด้อพี่น้องมีเลขบ่ เห็นแล้วพ่อแล้วเลขก็ได้ เพิ่นมาให้ลาภให้โชคเฮ็ดหยัง
เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวเกี่ยวไปเกี่ยวมาเจอเต่า ดีไม่เกี่ยวเต่าซะละ เอ้าคุณผู้ชมเนี่ย
หมาน โชคดี หมานหมานนี่แปลว่าอะไรอะ เออก็ เหมือนกับ โชคดี
คือเจอเต่าตัวใหญ่เชื่อว่า เออจะมีโชคดี จะโชคดี
นะครับสองสามีภรรยาคู่นี้กำลังเกี่ยวข้าวกันในทุ่งนาแห่งหนึ่ง
พอเกี่ยวไปเกี่ยวมาไปเจอกับก้อนอะไรใหญ่โต
ก็นี่แหละครับเอามาดูถึงรู้ว่า
เอ้าเต่านี่นะเต่าใหญ่ซะด้วยเต่ายักษ์เลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ก็มีการพูดคุยกันระหว่างสามีภรรยา
ตัวเมีย คุณภรรยา บอกว่า อืม จ้ะ
ตัวมันใหญ่มากไม่กล้าจับเลยจ้ะสามีจ

สุดท้ายคุยไปคุยมาเอ้าเมียจับเฉย
แต่ว่าตัวใหญ่มากจริงนะคุณ

ผมว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะเข้าใจดีเรื่องของเต่า
คือเขาเชื่อว่ามันเป็นสัตว์มงคล

ถูกต้องอายุยืนอะไรลักษณะแบบนี้
โบราณเขาเชื่อว่าถ้าเจอเตาจะให้โชคให้ลาบ

อันนี้ไม่ได้มาโกหกไม่ได้มาพูดให้เข้ากับข่าว
นะน้องใบตองเจอเต่าจริง
หลังจากที่เขาออกรถใหม่แล้วขับรถมาทำงาน

เดินข้ามทางผ่านหน้ารถคุณเลย

คือรางวัลอะไรนะเลขอะไรนะ เลขท้ายสองตัวเลขท้ายสองตัว

นั่นไง แต่ดูทะเบียน เห็นไหมทุกอย่าง
เพราะมันผ่านไปแล้วเราสามารถพูดให้เข้า

แต่เขามีความเชื่อว่าจะโชคดีอะไรอย่างนี้แหละ

พยายามฉีก
หมานหมาน เอามันหมานนะคะคุณพีชขา